นี่คุณพอจะเข้าแบบปลายปีเนี่ยนะ ยอดจองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็เริ่มจองกันมากขึ้น
คือส่วนหนึ่งคนก็อยากผ่อนคลายอยากไปเที่ยว
เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่เขาแผงม้า
อยู่ที่วังน้ำเขียวค่ะพาไปดูกันหน่อยนะคะ
นี่บรรยากาศเช้านะอากาศดี

ช่วงนี้หลายคนตื่นเช้าออกมาจากบ้านบอกโอ้ทำไมอากาศเย็นจัง

นี่แหละคุณแล้วจุดที่ชมวิวแบบนี้เนี่ยนะคะ

ตรงนี้คือจุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า
บ้านคลองทรายที่วังน้ำเขียวโคราชนะคะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาตรงจุดนี้เขามาส่องค่ะ
ส่องดูอะไรไม่ได้ส่องเลขเด็ดแต่ว่าส่องดูนี่
โอ้โหคุณเยอะมากนะ
ใช่ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นได้ง่าย
ใช่ค่ะนี่ดิฉันไปเที่ยวนะก่อนที่จะมีโควิดระบาด

แล้วเนี่ยมันเป็นบรรยากาศแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

นี่เขาออกมาทั้งฝูงเลยนะแม่มีลูกตัวเล็กด้วย
แล้วจุดตรงนั้นบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าไปแล้วไม่เจอกระทิงตัวจริง
เขาจะมีเป็นรูปปั้นตัวใหญ่ยักษ์เลยให้ได้ไปยืนถ่ายรูปด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะมากันเป็นครอบครัว
ทุกคนก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าแล้วค่ะ

แล้วก็ตรงทุ่งย่าริมทางเนี่ยเส้นทางที่จะไปชมกระทิงตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเนี่ยโอ้โหดูสิ

ค่ะลงมาถ่ายรูปแบบนี้เก็บเป็นที่ระลึกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้จากการสอบถามนะ
พวกยอดจองคุณฟาร์มสเตย์โฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทต่าง
คนมาจองมากขึ้นแล้วคิวก็ยาวไปจนถึงปีใหม่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าลานกลางเต็นต์ช่วงนี้เขายังไม่เปิดให้บริการนะ

มากนี่คุณอริยาไปมาแล้วเนาะผมไปมาแล้วคือตอนที่เข้าไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจะพาเข้าไปนะแล้วก็เข้าไปไม่ไกล
ก็จะเจอจุดในการดูกระทิงเลยคุณมรดียังไม่เคยไปใช่ไหม?
อยู่แถวบ้านดิฉันค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ

ใช่ค่ะอีกจุดหนึ่งที่จะพาไปดูก็คือที่หนองแม่นา
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่พิศนุโลกค่ะ

เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไปสัมผัสอากาศเย็นๆไปชมธรรมชาติ
แล้วก็กางเต็นต์นอนช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้ค่ะ

ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคุณสืบสกุล
ตอนเช้าจุดตรงนี้เรียกว่าจุดชมวิวสาลาดุสิตา
จะมองไปนะเห็นเป็นทุ่งย่าสวรรณาแบบนี้
แล้วคนที่ไป นิดนึงจิบกาแฟยามเช้า
ฟินไหม สบายผ่อนคลายมาก ค่ะ
คือใครที่ไปเนี่ยอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม
ต้องปฏิบัติตามมาตรการแหละ
จะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มแล้ว
นี่เห็นไหมต่อให้มายืนถ่ายภาพเป็นภาพย้อนแสง
มันยังดูสวยเลยมีเสน่ห์มาก
ไปมาเหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะสวยเดียวเสียทีเดียวค่ะ
คือช่วงปลายปีแบบนี้ใครก็อยากไปเที่ยวนะ